เขาจะมีที่ดินของพ่อกับแม่เขา
ที่มันจะเป็นบ่อเลี้ยงปลาซึ่งเป็นปลาสวาย

เขาก็จะมาบริเวณนี้เพื่อที่จะเอาเศษอาหาร

ล่าสุดกลายเป็นว่ามีคนไปพบ
ว่าเขากลายเป็นศพถูกแทง
เกิดอะไรขึ้นแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจ

คือทางด้านของสนประเวศ
มีการแจ้งนะคะได้รับแจ้งเหตุ

หมู่บ้านแห่งหนึ่งตรงบริเวณถนนเลียบมอเตอร์เวย์

ชื่อว่านายนรงค่ะอายุห้าสิบเอ็ดปี

ตามร่างกายเนี่ยเขามีบาดแผลนะคะ

พบว่าพักอาศัยอยู่ย่านทองหล่อ

แล้วก็เป็นครูสอนศาสนาอิสลาม

ทุกวันอังคารคือคืนอังคารกับคืนศุกร์

เขาจะเก็บเศษอาหารของร้านอาหารเนี่ย
ย่านทองหล่อเอามาให้ปลาที่เขาเลี้ยงเอาไว้

เป็นบ่อปลาเป็นบ่อปลาสวายเนี่ย

ทีนี้ทางทีนี้ก่อนสามทุ่มค่ะ

แล้วก็หายไปนานผิดสังเกต

ก็เลยต้องมีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุค่ะกลายเป็นว่าตรงบ่อนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่นะคะ
ทีมข่าวของเราไปดูมันมีข้างบ่อเนี่ยมีร่องรอยเศษอาหารที่เอาไว้ใช้เลี้ยงปลา
ก็พบอย่างที่บอกว่าเขามาตรงบริเวณจุดนี้เป็นประจำนี่
คุณผู้ชมลองดูบ่อบ่อจะเป็นแบบนี้
แล้วใกล้กันกับจุดที่พบศพนะคะของคนตายก็คือตัวนายนรงเนี่ย
ก็คือจะมีเศษอาหารอะไรเต็มไปหมดคุณผู้ชมลองดู
ในขณะที่น้าชายของตัวคนตายชื่อนายระมานนะคะบอกว่า
เชื่อว่าคนที่แทงนายนรงเสียชีวิตน่าจะเป็นหลานชาย
หลานชายคนนี้น่าจะไม่ลงรอยมีปัญหากันกับคนตาย
แล้วก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรกัน
หรืออาจจะมีอาการป่วยทางจิตเวทด้วยนะคะ
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่พิสูจน์ ก็มาเจอคราบเลือดของหลานชายอีกคนหนึ่ง
ที่เป็นโรคประสาท ก็เพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาลนั่นแหละ
พอไม่ดีก็ส่งโรงพยาบาลแล้วก็เพิ่งจะออกมาประมาณ สองสาม วัน
แล้วก็น่าจะเป็นลักษณะตรงนั้นมันไม่น่าจะเป็นคนอื่น
หมายถึงว่ากับผู้เสียชีวิตเนี่ย กับน้องสาวอีกคนเนี่ย จะ
เจอเมื่อไหร่ก็จะไม่ค่อยไอ้นั่นกันอะไรประเภทอย่างเงี้ย

อ๋อคือคือคือก็เจอก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยลงรอย ก็ไม่ลงรอย

ทีนี้คุณผู้ชมคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวนะคะ
คนที่ถูกกล่าวถึงเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นหลานชายมาสอบสวน
มีพยานหลายคนยืนยันนะคะเขาบอกว่า
ตัวนายนรงค์เนี่ยอาจจะมีอาการป่วยทางจิตด้วยหรือเปล่า

ไม่แน่ใจคุณผู้ชมเดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ค่ะ